ติดตามกันต่อนะคะสำหรับข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะ
วันนี้เรามีเรื่องของการซื้อของออนไลน์มาฝากคุณผู้ชม
หลายท่านต้องใช้บริการเพราะไม่มีเวลาจะไปเดินซื้อเองใช่ไหม
แต่บางคนก็ไม่มีดวงจริงนะซื้อของออนไลน์แล้วปรากฏว่าไม่ได้ของตามที่ตัวเองสั่งไป
เอาจริงนะมันเป็นแบบนี้ตลอดคุณผู้ชมที่ฉันซื้อมาในภาพคือกระโปรงอยู่เข่า
พอได้ของจริงนี่อยู่เท่าเอวแต่อันนี้มันเป็นเสื้อผ้าคือเราก็เผื่อใจไว้แล้ว
ถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิฉันไม่เอาเลยนะ
คืออย่างน้อยได้มาแล้วมันใช้การได้หรือเป็นลักษณะที่มันคล้ายกันมันก็โอเคก็ยังระดับหนึ่ง
แต่คนนี้หัวหน้าช่างซ่อมบำรุงเมืองระยองสั่งนาฬิกาข้อมือเป็นยี่ห้อดังด้วยแหละ
แล้วปรากฏว่าที่เขาได้มาเนี่ยคุณแกะออกมา อะไรอะกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตสองกล่องมูลค่ากว่าสองร้อยบาท
เดี๋ยวคุณพี่เขาเปิดกล่องดูหรือยังอาจจะใส่อยู่ในกล่องกล้วยตากหรือเปล่า
คนนี้แหละค่ะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็คือนายเสรีกลิ่นสังอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวเมืองระยอง
เป็นหัวหน้างานช่างซ่อมบำรุงโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
เขาเล่าบอกว่า เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเขาสั่งซื้อนาฬิกาข้อมือยี่ห้อกามิน
ก็จริงคือราคามันเป็นหมื่นอยู่แล้วนะนาฬิกานี้

ขายทางเว็บไซต์ขายดีดอทคอมมีนางสาวนอร่าวรวย

ประกาศขายไว้ราคาเท่าไหร่ราคาสองพันเจ็ดร้อยบาท
จากเป็นหมื่น นาฬิกามือสองเขาบอกเป็นมือสองไงลดให้เยอะ
จากนั้นก็คุยกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์เพื่อนัดชำระเงิน
แล้วก็นัดวันส่งสินค้า ผู้ขายเนี่ยเขาถ่ายภาพขณะ ค่ะ
นำนาฬิกาใส่กล่องพัสดุปรายศนีย์ให้เลยนะ
คือให้เห็นชัดฉันส่งแน่นอนเนี่ยนาฬิกานะฉันใส่กล่องพัสดุแล้ว
แล้วก็ส่งภาพมาให้ดูด้วยว่าส่งเรียบร้อยแล้วล่ะ
จากนั้นเขาก็เลยโอนเงินไปให้ตามที่ตกลงกันไว้
จนกระทั่งสิบมีนาคมที่ผ่านมาได้รับกล่องพัสดุจริงก็เปิดออกดู
ปรากฏว่ามีเพียงกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตสองกล่องมูลค่ากว่าสองร้อยบาทเนี่ยเอามาให้
เขาก็รีบติดต่อไปหาผู้ขายสิ เอ๊ะ คุณส่งผิดที่อยู่หรือเปล่า สลับกับคนอื่นหรือเปล่า
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แล้วก็มั่นใจว่าถูกหลอกแน่นอนนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
พบว่ามีผู้เสียหายอีกเกือบสามสิบคนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
รายเดียวกันนี้ โอ้โหฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ให้เขาไปส่งที่ไปรษณีย์พอเขาไปส่งที่ไปรษณีย์เสร็จ แล้วเขาก็ให้เราโอนเงินเราก็เห็นรูปการส่งไปรษณีย์แล้วแต่เราไม่ไม่ทันสังเกตว่าเขาไม่ได้เอาของใส่กล่องเอาอะไรใส่กล่องมาให้ พอส่งไปรษณีย์พอของมาถึงสักสามวันเนี่ยมันก็มาถึงตามกำหนดนะครับแต่เปิดมาก็เป็นไอ้กล้วยอบน้ำผึ้งกล้วยอบน้ำผึ้ง เราก็เลยเข้าไป แจ้งความ
นี่แหละนะก็ ต้องคือดูแล้วก็สะเทือนใจแทน ไม่ได้ของที่ตัวเองสั่งอะ
เขาบอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเขาสั่งซื้อสินค้าทางเว็บไซต์เป็นล้อรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ราคา แปดพัน บาท ก็ถูกหลอกเชิดเงินไม่ ได้สินค้าตามที่ต้องการค่ะ เป็นไงคะ อ้าว
เขาเลยบอกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์หน่อยนะใครชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ต้องระวังและตรวจสอบให้รอบคอบ
จะได้ไม่สูญเงินไปโดยเปล่าประโยชน์คือคนนี้ไม่มีดวงทางนี้ว่างั้นเถอะ
ไปซื้อที่ร้านเลยดีกว่าแบบได้ของปุ๊บยื่นเงินปั๊บจบนะคะอย่าไปสั่งออนไลน์เลย
จริงต้องดูด้วยนะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรที่เชื่อถือได้
เมื่อกี้ยังคุยกับคุณสุภานีอยู่เรื่องเกี่ยวกับการซื้อของคุณเคยซื้อมือถือใช่ไหม
ที่เราสั่งเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมมีประวัติการส่งจริงไหม
ซื้อแล้วได้สินค้าไหมมีรีวิวอยู่ในพันทิพย์
โดนด่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอาชื่อค่ะชื่อของคนขาย
ส่วนใหญ่มันขึ้นมาเป็นพืชเลย ใช่ค่ะ
ก็เป็นวิถีชีวิตของคนยุคใหม่นะที่ต้องซื้อขายของออนไลน์เพื่อความสะดวก
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ